คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดสมุทรปราการ
มีผู้หญิงคนนึงเขาก็ปั่นจักรยานอยู่ข้างทางนะคะ
อยู่ดีมีคนร้ายอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
แล้วบอกผู้หญิงคนนี้ว่าปั่นจักรยานแบบนี้มันผิดนะ
ผิดเวลาใช้คำว่าผิดเวลา
ต้องโดนปรับห้าพันบาท
เธอตกใจเพราะว่าเธอก็เป็นคนต่างถิ่นแล้วเธอก็กลัวไง
สุดท้ายเธอยอมจ่ายนะก็ต่อรองว่า ห้าพัน ไม่มีมี สามพัน ได้ไหม
ขี่จักรยานผิดเวลา ขี่จักรยานผิดเวลามันมีด้วยหรือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
ปากซอยผู้ใหญ่ดำรงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ครับนี่นะคะคุณผู้ชมดูเส้นทางตรงนี้นางออนอุมาเมาลีอายุห้าสิบสี่นะคะ
เป็นชาวจังหวัดชนบุรีเนี่ยเธอก็ปั่นจักรยานแบบนี้อยู่ริมทาง
อันนี้เธอแกซ้อนไปกับคนร้าย ตอนที่ถูกหลอกแล้ว
ใช่ค่ะแต่ก็เป็นถนนเส้นนี้แหละที่เธอปั่นจักรยานอะเนาะ เนี่ยนะ
ใช่ บอกว่าผิดเวลา นี่ค่ะ ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภพระประแดงนะคะ จักรยานผิดเวลา เออ
บอกว่าเนี่ยก็คนร้ายคนนี้ตามภาพนี้เลยที่เธอซ้อนรถไปด้วยอะ
มาบอกว่าเป็นตำรวจบอกว่าปั่นจักรยานผิดเวลา
ปรับห้าพันเธอบอกเธอไม่มีห้าพันมีสามพันเอาไหมมันก็เอาสามพัน
วันนี้ตัวผู้เสียหายไปให้ปากคำกับตำรวจอีกรอบหนึ่งนะคะ
แล้วก็ยืนยันรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายบอกกับทีมข่าวของเราว่า
เขาปั่นจักรยานกลับบ้านในซอยผู้ใหญ่ดำรงถนนสุขสวัสดิ์หกสิบ
ผู้ชายคนนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะคะตะโกนบอกให้หยุด
เธอตกใจจอดเลยจอดจักรยานเลย
คนร้ายถามว่ารู้ไหมที่เรียกให้จอดเพราะอะไร

ปั่นจักรยานผิดเวลามาปั่นแบบนี้บนทางหลวงเนี่ยมันปั่นผิดเวลา อ่า
ต้องไปจ่ายเงินที่โรงพักนะปรับหมื่นนึงแน่
แต่ถ้าไม่อยากไปโรงพักไม่อยากเสียหมื่นนึงอะให้มันจบเรื่องไป
จ่ายมาตรงนี้เลยห้าพันอ่า
เธอก็บอกเธอเป็นคนต่างถิ่นไงเธอก็ไม่รู้กฎระเบียบ
เธอก็คิดว่าเออสงสัยเธอปั่นจักรยานผิดเวลาจริง
เธอคิดว่าเธอผิดจริงกลัวจะโดนจับ
ก็เลยต่อรองว่ามีแค่สามพันจ่ายสามพันได้ไหม
สุดท้ายนะคะคนร้ายก็ให้ซ้อนรถจักรยานยนต์ไป
แล้วเธอก็บอกว่างั้นไปส่งเธอที่เดิมได้ไหมล่ะ
จุดที่จอดจักรยานทิ้งเอาไว้อะ ไม่ไปส่งด้วยนะ เออ

บอก มีธุระ ไม่ไปส่งนะแล้วขี่หนีไปเลย

ก็ความที่เราแบบตกใจแล้วก็แบบไม่ทันคิดแบบกลัวไง
พอซ้อนได้สักพักนึงเขาก็บอกว่า
ไม่ต้องไปโรงพักก็ได้เราคุยกันได้

เขาไม่เล็กไม่ตัวเล็กเขาตัวใหญ่ก็แบบ

นี่แหละค่ะก็มีภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นคนร้ายพาผู้เสียหายซ้อนท้ายไป
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ได้
ผิวดำแดงรูปร่างท้วมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
หมวกแก๊ปสีแดงใส่หน้ากากอนามัย
ใส่เสื้อสีกรมท่ากางเกงยีนรองเท้าผ้าใบสีขาว
ที่เราบอกอย่างละเอียดแบบนี้เผื่อใครพบเห็นนะคะ
ในช่วงเวลาที่มันเกิดเรื่องเผื่อใครเห็นคนร้ายคนนี้
ทีมข่าวก็เลยคุยกับตำรวจด้วยนะคะสพพระประแดง
ก็ยืนยันว่าคนร้ายที่อ้างตัวกับผู้เสียหายว่าเป็นตำรวจนะคะ
เป็นเพียงการกล่าวอ้างนะคะไม่ใช่ตำรวจจริงนะคะ
ไม่ใช่ตำรวจแน่นอนทางรองผู้กำกับสพพระประแดง
ก็เลยบอกว่ารถทุกคันสัญจรถนนเส้นนี้ได้
ไม่เคยมีกฎหมายข้อไหนห้ามปั่นจักรยานในซอย
หมู่บ้านหรือชุมชน ไม่มีกฎหมายห้ามค่ะ ครับ
ที่บอกว่าปั่นรถจักรยานบนทางหลวงผิดเวลาเนี่ยมันไม่มีมันไม่ใช่
ตำรวจบอกว่าก็รู้เบาะแสแล้วนะคะแล้วก็รู้ตัวคนร้ายแล้วด้วย
ว่าไม่นานน่าจะจับตัวมาดำเนินคดีได้
เพราะว่าอย่างน้อยก็มีภาพเหล่านี้ที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
โอ้โหหมอนี่มันแสบจริงนะ แสบจริง ใช่ค่ะ

เดี๋ยวนี้วิธีการหลอกลวงนี่มันหลากหลายมากนะ
หลากหลายจริงค่ะ ท่านผู้ชม